คราวนี้ย้อนกลับไปดูที่วัดพระธรรมกาย
สำหรับบรรยากาศที่วัดพระธรรมกาย
วันนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ
รอบวัดติดตามได้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาเลยนะคะสำหรับ
บรรยากาศสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ

พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสเตรียมเข้าพบพนักงานสอบสวน
ที่สถานีตำรวจภูธรคลองห้าในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้เองยังคงต้องติดตามปฏิกิริยาของศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์
หลังจากที่ประชุมมหาเถรสมาคมนั้นเตรียมนำเรื่องวัดพระธรรมกายเข้ามาพิจารณาในวันนี้ครับ
หลังจากที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
เดินทางเข้ามอบตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่กองบังคับกองบังคับการปราบปรามเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งศาลพิจารณาแล้วมีเหตุให้ปล่อยตัวชั่วคราว พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ห้ามยุยงปลุกปั่นประชาชนอันจะเกิดความไม่สงบและล่วงละเมิดกฎหมาย
ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล โดยกำหนดวงเงินหลักทรัพย์จำนวน สี่แสน บาท
โดยเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวพระสนิทวงศ์มาส่งที่สถานีตำรวจภูธรคลองห้า
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในความผิดฐานขัดคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติตามมาตรา สี่สิบสี่ ครับ
โดยได้สอบปากคำนานกว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนที่พนักงานสอบสวนจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
และให้พระสนิทวงศ์กลับมาจำวัดที่วัดพระธรรมกายเพราะไม่สามารถนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีได้ทันนะครับ
จึงได้นัดหมายให้พระสนิทวงศ์มาพบกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งในวันนี้เวลา เก้านาฬิกาครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษเองยังได้ออกมายืนยันว่าการตรวจค้นวัดพระธรรมกายจะเสร็จสิ้นลงภายในสัปดาห์นี้
แต่ไม่ใช่การเร่งปิดเกมตามที่เป็นข่าว
เพราะขณะนี้มาตรการทางสงฆ์เริ่มมีความชัดเจนแล้ว
ดังนั้นขอให้ทุกคนติดตามการดำเนินการจากที่ประชุมที่จะมีมาตรการเข้มข้นขึ้น
ส่วนทางการข่าวเองก็เชื่อว่าพระธรรมชโยยังอยู่ในบริเวณวัดและพื้นที่ใกล้เคียง
ให้นำเรื่องคดีความต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายและพระธรรมชโย
เข้ากราบทูลสมเด็จพระสังฆราชและที่ประชุมมส.
เพื่อพิจารณาว่าความผิดทางคดีอาญาของพระธรรมชโย
ในทางพระธรรมวินัยนั้นถือว่ามีความผิดหรือไม่และมากน้อยเพียงใด
ซึ่งมหาเถรสมาคมก็จะมีการประชุมในวันนี้เช่นเดียวกันครับ

ทีมข่าวยังคงเกาะติดสถานการณ์ทุกพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับ
และทันทีที่มีความเคลื่อนไหวเราก็จะรายงานกลับไปให้ทราบทันทีครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ